มาดูกันต่อดีกว่านะคะมาฟังข่าวน่ายินดีของคู่รักยุ้ยทัน
อย่างที่ทราบเนี่ยเขายอมแบบพักงานวงการบันเทิงเพื่อไปตั้งใจมีท้องนะคะ
ล่าสุดนะคะอย่างที่ทราบกันค่ะพี่ยุ้ยเนี่ยสมหวังแล้วนะคะ
เพราะว่าตั้งท้องแล้วแถมได้ลูกสาวด้วยค่ะ
ต้องบอกว่านะคะงานนี้แฮปปี้มากนะคะแล้วก็เราได้รับคำยืนยันนะคะ
จากพระเอกคนสนิทก็คือคุณมิคทองระยะนั่นเองค่ะ
เล่าให้ฟังนะคะว่าตอนนี้ทั้งคู่แฮปปี้มากค่ะ
แถมพี่ทันนะคะก็ออกอาการแบบเห่อลูกอย่างแรงค่ะ
คุยโม้ไม่หยุดคุยทั้งวันอวดรูปเลยค่ะตั้งแต่วันที่รู้ว่าพี่ยุ้ยตั้งคันค่ะ
จนถึงตอนนี้นะคะเห็นพี่ยุ้ยแพ้ท้องอยากกินของเปรี้ยว
พี่แทนก็บอกว่าชักเปรี้ยวปากเหมือนกันนะ

ล่าสุดนะคะยังแซวหนุ่มมิกด้วยนะคะว่า
เฮ้ยไอ้น้องหลานออกมาแล้วนะเตรียมรับขวัญเลย
นะคะเพราะว่าอยากได้อยากให้น้ามิกเนี่ยรับขวัญหลานนะคะด้วยทองห้าสิบ
แฮชแท็กหมดตัวแน่
บาทเลยเหรอ หมดตัวแน่งานนี้หนุ่มมิกจะว่ายังไงไปฟังหน่อยค่ะ
ตั้งแต่รู้ตอนแรกว่าพี่ยุ้ยท้องใช่ไหมฮะ
ก็พี่ทันก็บอกให้ผมเตรียมไว้เลยครับห้าสิบบาททอง
จริงเขาพูดมาปุ๊บผมก็รู้เขาคงเขาคงแกล้งแหละแต่ว่า
แต่ว่าผมก็ต้องเตรียมทองแล้วแหละถ้าถ้าพูดมาขนาดนี้
พี่ทันเขาก็บอกว่าพี่เหมือนเริ่มรู้สึกว่า
แล้วเห็นหนุ่มมิกหล่อเหอหลานขนาดนี้นะคะ

หนุ่มมิกตอบทันทีเลยบอกว่าพี่ผมไม่รีบยังโสดได้อีกหลายปีเลยค่ะ
ก็นั่งคุยกับต้นไม้ที่เขาใหญ่ไปก่อนจ้า

ถ้าคุยกับมันแล้วมันตอบมาฉันก็วิ่งเหมือนกันนะจ๊ะ

ฉันอยากเหงาแล้วมีคุยกับพื้นที่ที่ดินกว้าง

ต้องโสดหล่อแล้วก็แบบว่ารวยแบบเขานะคะ